เป็นนักร้องที่สามารถจับโจรได้

เกรสการเก้า
ผ่านไปสดร้อนเลยนะคะ

เปิดปากกับภาคภูมิจ้านะคะ
มาเป็นแขกรับเชิญในรายการพี่อุ๋ยภาคภูมิเราก็สัมภาษณ์ไป
เล่าเรื่องราวแผนการจับโจรต่าง
เรื่องคดีปล่อยให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายว่ากันไป
สำหรับเกรทตอนนี้ขอลุยงานค่ะและงานที่ว่านั้นบอกแล้วนี่

ชอบชุดเขามากเลยเอกมาก
เรื่องคดีเนี่ยปล่อยไปก่อนตอนนี้เป็นนักร้องนะจ๊ะ
เรียกได้เลยเต็มปากเต็มคำว่าซิงเกิลเขาดีมากตอนนี้และความปังคือที่สุด
ยอดวิวเพลงแรกของชีนะจ๊ะตอนนี้ล้านห้าปลาเข้าไปแล้ว

เกรสบอกว่าอิ่มอกอิ่มใจมากเพลงแรกในชีวิตนะคุณพี่ค่ะ
อยากทำอย่างที่อยากจะได้ทำเลยเสื้อพงเสื้อผ้าในเอ็มวีคิดเองหมดนะคะ
แล้วก็ได้รับการตอบรับดีด้วยหลังจากนี้งานแสดงก็อยากเล่นนะแต่พักก่อน
อยากร้องเพลงอยากร้องแบบจริงจังตลอดทั้งปีเลยนะคะ

เร็วนี้เกรสเขากำลังจัดกระถิ่นใหญ่

ที่วัดหนองกายจังหวัดเชียงใหม่
ตุลาคมนี้ก็จะไปจัดงานกันแล้ว
แล้วบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะคุณผู้ชม
จะมีการสร้างองค์ท้าเวสวรรณด้วย

เพราะเรารู้สึกว่าเราโตแล้วอะ

มันเป็นการทำบุญสร้างอุโบสถ
แล้วมันเป็นโอกาสที่ยากมาก
เพราะอุโบสถเนี่ยเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์
พิธีกรรมทางศาสนาเกิดขึ้นที่นั่น

อย่างน้อยเป็นประธานได้แจกได้ได้เนี่ยกระจายข่าว
คนก็มาช่วยกันบริจาคกันเยอะแยะ

มันคือการทำบุญเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกเรารู้สึกศรัทธา
แล้วก็ตัวเองอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับทาเวสุวรรณมานานแล้ว

อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งคือสร้างหอระคัง
ให้เราแบบความเชื่อก็คือ

ประมาณนั้นเริ่มทำหมดแล้วค่ะทั้งสามอย่าง

ไม่ใหญ่เลยนะคะแต่ว่าจัดเต็มจริง

อันนี้หลังใหม่ถามนางก็ไปไหว้ขอมาเหมือนกัน
ใช่ไหมมีการบนอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
คือส่วนหนึ่งคุณเกรสเองกับแฟนก็เก่งในการ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ติดตามกันเก่งกันทั้งหมดเลย
หลายอย่างรวมกันก็ทำให้จับได้สุดยอดจริงนะคุณผู้ชม